แม่คนนึงค่ะตกใจแทบสิ้นสติ
มาประมาณสักทุ่มกว่าเดินออกมาผ่านมุ้งนอนของลูก
ที่เห็นไม่ใช่ลูกสาวแต่กลายเป็นผู้ชายคนนึงค่ะ
ก็เคยเห็นหน้าค่าตาแหละบ้านใกล้เรือนเคียงกันอะนะ
สวมแค่กางเกงยีนตัวเดียวท่อนบนเนี่ยเปลือย
เดินออกมาจากมุ้งของลูกสาวตัวเองวัยสิบสี่ปี
แม่ตกใจมากพอเปิดมุ้งเข้าไปดูปรากฏลูกสาวนอนหลับเมาไม่ได้สติ

แม่ก็เลยต้องพาลูกสาวมาแจ้งความเลยอะค่ะ
เนี่ยค่ะพาลูกมาแจ้งความนะคะที่สถานีตำรวจภูทรเอราวัน
บอกให้ดำเนินคดีกับนายโอไม่รู้ชื่อจริงอะนะคะ
เป็นนุ่มวัยยี่สิบสี่ปีพักอาศัยอยู่ใกล้กับบ้านที่เธอมาเช่าพักอาศัยอยู่ในพื้นที่อำเภอเอราวัณนี่แหละ
แม่เล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นวันที่สิบสามเมษายนค่ะ
ช่วงเย็นลูกสาววัยสิบสี่ปีเนี่ยนะไปเล่นน้ำสงกรานกับเพื่อนใกล้บ้านพัก
ส่วนตัวแม่เนี่ยไปตลาดจากนั้นทุ่มนึงก็เดินกลับมาถึงบ้าน
เห็นประตูบ้านปิดก็ไม่ได้เอกใจอะไรคิดว่าเออลูกคงเข้านอนแล้วล่ะ
ทีนี้พอเปิดประตูเข้าบ้านไป ภาพที่คุณแม่เห็นคือนายโอค่ะ
ออกมาจากมุ้งในห้องนอนลูกสาวแล้วออกมาในสภาพไม่สวมเสื้อ
แค่กางเกงยีนขายาวตัวเดียว คนเป็นแม่เนาะ รีบวิ่งเข้าไปดูลูกสาวในมุ้งก่อนเลย
ลูกยังใส่เสื้อผ้าอยู่นะคะแต่คือหลับไม่รู้เรื่องค่ะเพราะเมามาก
พอถามนายโอว่ามาได้ยังไงทำไมอยู่เข้ามาอยู่ในมุ้งลูกได้
นายโอบอกว่าลูกแม่เมาไม่รู้เรื่องเลยก็หวังดีเห็นว่ามันมืดค่ำแล้ว
เลยอุ้มพาเข้าไปนอนในห้องนอนยืนยันนะคะว่าเขาไม่ได้ทำอะไรกับกับน้องเลยแต่แม่ก็ไม่มั่นใจอะว่าทำไมต้องอุ้มมาถึงในห้องนอนในมุ้งนอนแล้วทำไมไม่สวมเสื้อ
แม่ก็เลยพามาแจ้งความกับตำรวจให้ดำเนินคดีค่ะ
น้องผู้หญิงก็บอกหนูหนูไม่รู้เลยไม่รู้อะไรเลยอะ คือมันก็
ต้องเป็นอุทาหรณ์สำหรับน้องๆทุกคน โดยเฉพาะผู้หญิงนะนะ คือ มันต้องระวังอะโดยเฉพาะอ่าอย่างเงี้ยว่าตรงๆเนี่ยก็อายุสิบสี่แล้วไปกินเหล้าจนเมา สาวๆ นะอืม
ใช่ มันก็สุ่มเสี่ยงทำให้ตัวเองไปอยู่ในภาวะเสี่ยง
กินเหล้าไว้แล้วนี่เมาน็อกด้วยอะค่ะอะทีนี้เจ้าหน้าที่เองเนี่ยก็สอบปากคำผู้ที่ถูกกล่าวหาก็คือในโอ
ครับแล้วก็สอบปากคำน้องกับแม่เอาไว้เบื้องต้นแล้วนะคะแต่ยังไม่ได้แจ้งข้อหา
เพราะว่ายังไม่ได้มีหลักฐานในการดำเนินคดีข้อหาข่มขืนกระทำชำราวหรืออะไรก็แล้วแต่ค่ะ
ตอนนี้ส่งตัวน้องวัยสิบสี่ปีคนนี้ไปให้แพทย์โรงพยาบาลเอราวันตรวจหาร่องรอยการข่มขืนแล้ว
รู้ผลก็คือยี่สิบสองเมษายนนี้ค่ะแต่ก็ได้มีการรวบรวมพยานหลักฐานเอาไว้แหละ
ถ้าเกิดมีหลักฐานว่าถูกมีร่องรอยถูกกระทำชำราวหรือข่มขืนจริง
ก็จะต้องมีการดำเนินคดีต่อไป คือตอนนี้โดนข้อหาเดียวก่อน
คือบุกรุกเคหสถานในเวลากลางคืน
ก็คือบุกไปในบ้านเขาอืมอ่าซึ่งนายคนนี้นี่ก็
ก็เถอะ ก็พาลูกสาวเขาถ้าหวังดีจริงก็บอกพ่อบอกแม่เขา
อ่าพักไว้หน้าบ้านโต๊ะเก้าอี้อะไรเยอะแยะก็
อยู่ตรงนั้นก็ได้ อืมเพราะเขาบอกว่าพ่อแม่
บอกว่าเป็นเป็นคนที่อยู่บ้านใกล้กันก็จริงแต่ว่าไม่ได้เป็นเพื่อนสนิท
ไม่ได้เป็นรุ่นพี่ที่สนิทอะไรกัน อะไรจะหวังดีขนาดพาอุ้มไปส่งถึงในมุ้ง
แล้วตัวเองก็มุดออกมาจากมุ้งเนี่ยใช่ไหมเสื้อก็ไม่ใส่
ต้องรอดูต้องรอดูก่อนแล้วกันว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงรอดูผล อะ ครับ